คุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงเรื่องวัคซีนที่หลายคนถามหาว่าเมื่อไหร่
มายังอะได้หรือเปล่าช่วงนี้คุณผู้ชมขาคนในวงการบันเทิงเนี่ย
เริ่มมีการโพสต์ภาพทยอยเดินทางกันไปฉีดโควิดนะคะ
ฉีดวัคซีนสู้โควิดนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะ
เหล่าคนบันเทิงเริ่มทยอยกันไปฉีดวัคซีนสู้โควิดกับการแพร่ระบาดโควิดในครั้งนี้นะคะ
คนบอกว่าอะฉีดไว้ก่อนแล้วกันนะฮะอย่างล่าสุดค่ะ
โอกาสของคุณชมพู่อารยาโพสต์ร่ายยาวไว้เลยเป็นรายละเอียดที่หลายคนบอกว่า
ให้อ่านแล้วก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะ
ข้อมูลเอาไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัวให้เป็นความรู้สำหรับหลายคนค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณชมพู่อรยาเนี่ยได้แชร์ภาพที่เธอเข้าไปฉีดวัคซีนสู้โควิดนะฮะ
ในไอจีส่วนตัวค่ะแฟนแฟนก็เข้ามาสอบถามกันเยอะพอสมควรเลยนะคะ
ชมก็เลยเอางี้ดีกว่าแชร์เลยละกันเป็นข้อมูลการตัดสินใจของแม่ชมเอง
ย้ำนะคุณผู้ชมนะว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของคุณชมพู่ ใช่
ชมพู่ชี้แจงว่าเธอได้เข้าไปฉีดวัคซีนแล้ว
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มาตั้งโต๊ะฉีดที่วัดมหาไถ่เนาะซอยร่วมฤดีก็โซนแถวบ้านนี่แหละ
เป็นพื้นที่เสี่ยงค่ะก็คนที่อาศัยอยู่แถวนั้นก็เลยได้สิทธิ์ในการรับวัคซีนนั่นเองนะคะ
ชมก็เลยไม่ลังเลค่ะอยู่ในเขตย่านนั้นพอดีนะฮะ
เจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าห่วงคนในบ้านอยู่เหมือนกันแล้วก็จริงเนี่ยอย่างที่หลายคนรู้ว่า
แม่ชมเองเนี่ยมีแพลนเพราะว่าอยากจะมีน้องให้สายฟ้ากับพายุ
อยากจะท้องว่าง่ายนะคะก็เลยอยากจะมีภูมิคุ้มกันให้เร็วแล้วก็ให้มากที่สุดค่ะ
มาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมว่าแม่ชมเนี่ยรีวิวการฉีดวัคซีนเข็มแรกของตัวเองไว้ยังไงบ้าง
เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมหลายคนเนาะสำหรับใครที่เอ๊ะยังลังเลกล้ากลัวกันอยู่นะฮะ
แม่ชมว่าอย่างนี้ค่ะนี่ตามภาพที่เราขึ้นให้ดูเลยนะแม่ชมบอกว่าศึกษาประสิทธิภาพของวัคซีนแต่ละตัวมาเหมือนกันและ
ถามว่าดูมาเยอะไหมมันมีเยอะก็ดูมาเยอะค่ะคุณผู้ชมนะสรุปรวมๆนะคะก็คือวัคซีนแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะคะ
เก็บข้อมูลมาต่างสถานที่ต่างเวลาในระยะเวลาการระบาดไม่เท่ากันก็เลยอยากจะเปรียบเทียบว่ายี่ห้อไหนมีประสิทธิภาพขนาดไหนค่ะ
แต่อย่างที่แพทย์ได้ชี้แจงเอาไว้เสมอว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุด
อันนี้กล่าวอ้างตามที่คุณหมอได้บอกเอาไว้นะคะ
ส่วนเรื่องของผลข้างเคียงนี้นะคะหลังจากฉีดวัคซีนในแต่ละยี่ห้อเนี่ยคุณชมพู่บอกว่า
มันก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของคนที่แตกต่างกันออกไป
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายอย่างบางคนมีโรคประจำตัวหรือว่าปัจจัยบริบทอื่น
แต่พี่ชมพู่นะคะเชื่อว่ายังไงซะอัตราการติดเชื้อแล้วเสียชีวิตจากโควิดนี่นะคะมันสูงกว่าโอกาสการเอาพูดตรงๆ
ติดโควิดเนี่ยโอกาสการตายมากกว่าผลข้างเคียงวัคซีนอีก
อันนี้ที่คุณชมพู่ต้องการจะสื่อนะฮะ
ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์ก่อนหากว่ามีโรคประจำตัวและก่อนเข้าไปรับการฉีดวัคซีนนี้นะคะ
ดูแลร่างกายให้แข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ

โดยฉีดไปวันอาทิตย์ที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้วผ่านกันมา๑สัปดาห์แล้ว

อันนี้ส่วนตัวเธอเธอยืนยันว่าเธอรู้สึกปกติดี
บอกว่าข้อมูลทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมคือกรณีศึกษา
ส่วนแต่ละคนจะฉีดหรือไม่ฉีดไม่ได้บังคับจิตใจใคร
อันนี้ให้เป็นการตัดสินใจส่วนบุคคลกันไป
พร้อมกับขอบคุณแล้วก็ส่งกำลังใจกับทีมแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักนะฮะ
แล้วก็อยากให้ประชาชนทุกคนปลอดภัยจากโรคระบาดครั้งนี้ด้วยนะคะ
เอาเป็นว่า อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการศึกษาข้อมูลแล้ว
กันอย่างที่คุณชมพู่บอกไว้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูล
ใครจะตัดสินใจแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ชมนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลแม่บอกไว้แล้วว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ
แล้วก็มีการศึกษาข้อมูลในส่วนของคุณชมพู่เป็นอย่างดีด้วย
น่ารักนะคุณชมพู่คุณเขามีการส่งข้อมูลถึงกันด้วย
ในโพสต์ค่ะจะมีบอกว่าคุณชมพู่เขาไปดูคลิปอันนี้
มาจากไหนในการอธิบายเรื่องวัคซีน

แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงแล้วกันเป็นภาษาอังกฤษต้องแปลเป็นไทยอีกทีนึง
คือมันมีหลายวัคซีนหลายตัวที่คุณชมพู่ได้อธิบายไว้ว่าตัวนี้ข้อดีข้อเด่นแตกต่างกันยังไง
แต่ว่าเชื่อว่าวัคซีนทุกตัวเนี่ยมีข้อดีแหละแต่ก็มีข้อด้อยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมลองศึกษาดูดี
หลายคนชื่นชมนะคะที่แม่ออกมารีวิวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ชมพู่อริยาแหมจะพลาดเรื่องแฟชั่นได้ยังไง
เรื่องวัคซีนผ่านไปแล้วมาแวะเรื่องแฟชั่นหน่อยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เห็นลงหลายรูปเหลือเกินไปดูซิแฟชั่นเซ็ตปั๊วเนี่ยมีอะไรบ้าง
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะเทศกาลเคลียร์รูปของแม่ชมเขาภาพนี้คุณผู้ชม

ถูกซ่อนไว้เป็นรูปด้านในโพสต์นะคะ
แต่ว่ามันสะดุดซะเหลือเกินก็ตรงกางเกงที่ใส่นี่แหละ
มันเซ็กซี่มันน่ารักแบบนี้คุณผู้ชมค่ะมันเป็นแฟชั่นนะ
แต่น่าจะใส่แค่แบบในบ้านนะไม่งั้นนี่พ่อน็อตถือไม่เรียวแล้วนะ

ก้นเด้ง ฉันเคยไปลองที่ช็อปนะ เป็นเป็นยังไงบ้าง

จะพูดว่าไม่สู้ไม่สู้และไม่สวย
ต่อกันที่ภาพนี้คุณผู้ชมค่ะภาพ
หรือจะเป็นภาพนี้เห็นแล้วโอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า

เดี๋ยวไอ้ท่อนล่างเข้าใจท่อนบนเนี่ยไปไหน
แต่ว่าสังเกตดีก็แบรนด์เนมหมดนะจ๊ะ

ภาพตอนนั้นทำเอาแฟนคลับโอ้โห

แต่เบื้องหลังภาพก็ที่หลุด คิว ซี ค่ะ

ภาพที่หกค่ะรวมไปถึงตอนอยู่บ้านเบื่อ
ก็เล่นกับนี่ฟิลเตอร์ไปเรื่อย

แบบนี้นะคะคุณแม่ผ่านไปแล้วมาดูลูกกันบ้างดีกว่า
สายฟ้าพายุมาแล้วจ้าโอ้โหน่ารักขนมปังใหญ่กว่าหน้าอีก
มาพร้อมขนมปังเลย น่ารักแล้วก็ที่สำคัญ signature คือ
เสื้อตัวใหญ่กางเกงตัวใหญ่เออนะคะแล้วทำหน้าอ้อนแบบนี้
ละสายตาไม่ได้จริงยังยังไม่หมดคุณผู้ชม
มีพี่สายไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกลัวน้อยใจอภิพามาบ้างนะคะ
อันนี้เขาบอกว่าโดนแม่แกงหน่อยเบื้องหลังทริปเที่ยวทะเลคุณผู้ชม
พี่พาเนี่ยเขานั่งตักพ่อน็อตใช่ไหมสปีดโบ๊ทนี่มีชูสองนิ้วแบบนี้ด้วยนะ
แล้วเวลาเห็นคลิปเต็มเวลาคลื่นมาก็ทำเสียงโอ้ล้อคลื่นไปด้วยแบบนี้นะคะ
ทั้งฝั่งสายฟ้าตอนนั่งเรือก็มีอาการแบบที่เห็นคุณผู้ชม
คือแดดมันร้อนอะมันแบบแม่แม่แดดมันร้อนอะมันแดดเข้าตา
ขอแว่นกันแดดซะหน่อยนะ อะมาต่อกันอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะคะ เสื้อคุณแม่
ถึงเวลาดำน้ำพี่พายุเต็มที่ เออเป็นยังไงล่ะ
กลัวที่ไหนล่ะ ชอบตรงก้นลอยอะลูกเอ้ยตายแล้วหน้าจมไปเลย
ป้องลงไปเลยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะตั้งใจจะไปดูปลาไม่ใช่อะไรนะส่วนสายฟ้าเป็นยังไงบ้าง
พี่สายฟ้าเนี่ยเขาสายละมุนค่อยนิดนึงละกัน
เพลย์เซมไว้ก่อนนะคะก็ค่อยคุณแม่เนี่ยอุ้มลงไปแบบนี้
ก็น่ารักดีนะคะแม่บอกโอ้คอนเทนต์เก่าอย่าถือสานะ
ไม่เป็นไรเอามาลงบ่อยค่ะเพราะว่าอะไรแฟนชอบค่ะ
ก่อนออกมาจากบ้านก็ดูรูปสายฟ้าพายุนิดนึงจะได้อารมณ์ดี ใช่นะคะ